ใครจะได้ไปในวันนี้ติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค
โกยเลย

คาราบาวก็จับแจกมอไซค์ไปร้อยคัน
แจกทองล้านไปแล้วสามคน
เชื่อเหอะเพราะผู้โชคดีของเราอะ

ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว

ทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก

โอกาสดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะพี่น้อง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ใครที่ส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง

มาร่วมสนุกกับเรานะครับก็รอรุ้น
จับจริงแจกจริงกันทุกวันในรายการตลอดข่าวครับผม
ฉานคล่องแคล่วเสียงดังฟังชัดสมกับเป็นพิธีกรจริง ๆ เลยนะคะ

คุณจะไปทำมาหากินอะไร
ลองคิดดูลองคิดดูอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหคุณดิตกใจใหญ่ใช่

หุ่นแบบนี้ส่วนสูงขนาดนี้

จะหนีผลนางงามได้ยังไง
ทีวี ขอบคุณค่ะ โอ้โห

เอ้าไม่ได้หรอ

อยากเป็นลิเกในหัว

ได้เหรอ ได้เป็นเหรอคะ ได้ไปร้องคาราโอเกะ

ตอนนี้ยังเลิกไม่ได้เลย จริง

เป็นอะไร ผมอยากเป็นคุณกลม

อยากจะรู้ฟีลิ่งในการที่แบบว่า

คุณคุณลอยแล้ว
อยากรู้ว่าตอนที่แจกผู้โชคดีเนี่ย

นั้น อ๋อแล้วคุณว่าแต่คุณมีไหมล่ะ

งั้นทำหน้าที่พิธีกรตรงนี้ต่อไป
เราน่าจะเป็นพวกเดียวกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าเขายังงงอยู่ว่าเราแจกทองล้านไปตั้งหลายครั้งแล้ว
อย่างผู้โชคดีที่ได้ทองล้านคนที่สามอย่างนี้พี่โจ้ง
เขาก็เอาเงินไปต่อยอดด้วยการเอาไปลงทุนซื้อต้นไม้
มาทำธุรกิจเพิ่มเติมของเขาเห็นไหม
ถ้าเกิดว่าคนอื่นที่ดูอยู่อยากจะได้ทองล้านเนี่ยต้องทำยังไง?

ทำให้ถูกกติกาเขียนบีบส่งเขียนบีบส่ง

ฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงนะฮะให้เขียนคำว่า

ส่วนคันโซคูณสองให้เขียนคำว่า

เขียนด้วยลายมืออันนี้ผมย้ำนะเขียนด้วยลายมือจริง

ไปลุ้นกันเลย

โกยเลยค่ะสูงๆเลย สูงๆเลยค่ะ โกยไปค่ะโกยไปค่ะ
เข้าไปกระจายความโชคดีกันไปให้ทั่วถึงเลย
โอ้ ยลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น ใครจะเป็นผู้โชค ดีโอ้ย
เยอะมากเลยนะคะวันนี้ เอา มาลุ้น กัน จริงค่ะ ใครนะ จะเป็นผู้โชคดีมา
ลุ้นกันกันได้หรือยังได้หรือยัง
ราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ผู้โชคดีได้แก่คุณมณ

ร้อยเอ็ด กติกาลุ้นล้าน
มอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียง

หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่า

บีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตาม

สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันใน

สิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
ใครอยากโชคดีแบบนี้ส่งฝาคาราบาลแดง